ยอดมนุษย์ป้า
กลับมาแล้วจ้ากับยอดมนุษย์ป้า
วันนี้ป้าเนาอยู่กับแก๊งยอดมนุษย์ป้ามะพร้าวไทยโกอินเตอร์แห่งสมุทรสาคร
และหลังจากที่ป้าป้าพาเราเข้าสวนชมชิมมะพร้าวกันเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้ป้าป้าจะพาเราไปเดินชมกรรมวิธีการคัดเลือกมะพร้าว
เพื่อส่งออกยังต่างประเทศกันถึงโรงงานเลยล่ะครับ อื้อหื
ถ้าพร้อมกันแล้วล่ะก็ตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ
โอ้โห ใหญ่อย่างนี้เลยอะค่ะป้านิ่ม
ป้าหายไปหนึ่งป้า ป้า ป้า ตุ้ม ป้า ตุ้ม ต้องให้ดูแลที่ในสวนค่ะ
มันไม่ได้ก็ค่ะมันก็อยู่ที่นู่นแต่ไม่ได้มาด้วย
ด้วย งั้นก็เหลือสองป้านะ ป้าเนา และและขั้นตอนต่อไปทำไง เหลือแค่สองป้า สามป้าป้าเนาด้วย
ขั้นตอนต่อไปก็พอมะพร้าวเข้ามาใช่ไหมคะก็จะมีการคัดเลือกมะพร้าว
ที่เอ่อสามารถควั่นเป็นผลสดที่จะส่งออกได้นะคะ ส่วนที่ขนาดไม่ได้มีตำหนิมีรอยช้ำ
เราก็ทิ้ง โอ้โห เราก็ต้องคัดออก คัดออกนะคะงั้นเดี๋ยวป้าเนาเราไปดูขั้นตอนการผลิตกันนะคะก็เริ่มตั้งแต่ ป้าแดงป้าแดง
ก็จะเอ่อเขาเรียกขึ้นทรงค่ะ ขึ้นขึ้นรูปเขาเรียกปั้นเขียว นะคะก็จะปั้นปั้นเขียวเชาะเขียว
ป้าแดงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ต้องยกสะบัดนะคะเดี๋ยวมีดบาด บาทค่ะ
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ประดิษฐ์เลย จ้ะ
ขึ้นทรงเลย เป็นคนขึ้นทรงแล้วส่งออกไปต่อใช่ไหมคะ ขึ้นทรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ขึ้นทรงมากี่ปีแล้วคะ

นึกว่าอายุ ธรร มา อายุ หก

กินน้ำมะพร้าวทุกวันเหมือน กัน อ่าวัน ละลูกฮะ กินทุกวันวันละลูก เขาทำนี่ต้องมี สมาธินะคุณจิ๊ก ไม่งั้นเหรอคะ

ไม่อยู่แล้วห้านิ้วในปัจจุบันนี้ผ่าอย่างนี้แล้วกุดอย่างนี้หมดแล้ว
ทำอยู่นานไหมคะ ฝึกอยู่นานไหมคะ ฝึกอะ
ทำขั้นแรกก็ไปรับจ้างล้วง

แล้วแล้วเริ่มจากล้วงจากถังเขากินข้าวกลางวันก็ขึ้นหัดเฉาะ
เหรอจ๊ะอ๋อแล้วมีเทคนิคอะไรไหมคะเนี่ย

แล้วก็ จากเฉาะแล้วก็ไปซีนเทคนิคคือยิ้มไปทำไป
ไปจีนแล้วก็เลยมาเริ่มเป็นเฉาะฟัน
เหรอ ฟันก็เป็นเฉาะก็เป็นค่ะ

ถ้าหยุดแล้วจะไม่สบายเป็นไข้ นี่มา

ถ้าหยุดแล้วก็คือถ้าไม่สบายหยุดไม่ได้นะ
เพราะว่าจะหยุดไม่ได้ต้องมาทำแล้วจะหาย
ระหว่างเฉาะนี่ หัวคิดอะไรอยู่

ไม่นิ่งไม่ได้ค่ะไม่นิ่งวอกแวกก็ไปเลยค่ะ ทีก็
ร้องเพลงมั่งอะไรมันเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ย

เคยเคยโดนแต่มีดเฉาะขั้ว เหรอคะ?

โอ้โหเก่งมากเลยอะ ป้าคือสั

กว่าแม่แต่อ่อนกว่าย่าสุภาพสตรี

มักจะกลัวถูกเรียกว่าบ้า แต่อยากบอกว่าถูก
เรียกว่าป้ามันก็ดีมากมาย เพราะการถูกเรียกว่าป้ามันก็ดีกว่าถูกเรียกว่ายาย เกิดแล้วแก่เป็นธรรมดา ป้านิ่มทำได้ไหมแบบนี้ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหัวใจของเราก็คือเราต้องมีทีม งานที่ดี นะคะ หัวใจนี่ หัวใจคืออยู่ตรงนี้ ของป้านิ

Raw material ที่มาจากในสวนที่มีคุณภาพแล้ว

ที่ ที่รักงานของตัวเอง ที่

ใจที่จะทำสินค้าที่ดีมีคุณภาพ

โอ้โห นี่อันนี้เป็นเป็น secret อย่างหนึ่งนะ
ที่ต่างชาติอยากจะเรียนรู้มากเลย
เหรอคะ อ๋อเขานึกว่าใช้เครื่องทำ
เครื่อง เครื่องนั่งอยู่นี่นะ
ขั้นตอนต่อไปก็นู่นเลยค่ะ ก็จะกลายเอ่อควันขาว มาทางนี้ โอ้ยและนี่ล่ะคะ
ก็จากที่เราขึ้นทรงเขียวแล้วเรา ก็จะมาเป็นควันขาว ค่ะ
ขึ้นรูปให้เป็นทรง diamond shape เป็นทรงรูปเพชรที่สวยงาม
ใช่ค่ะ เวลาเราส่งออกจะส่งนี้
ตรงนี้เลย ใช่ไหมคะ ทรงเพชรเลย หลังจาก ทรงเพชรเสร็จแล้วทำอะไรคะทรงเพชร ใช่ค่ะ ทรงเพชรใช่ค่ะ
วันหนึ่งทำได้กี่ลูกคะป้า วันหนึ่งก็ถ้าคู่หนึ่งก็แปดร้อยลูก
ร้อยลูกต่อวันเหรอ โอ้ย กี่โมงประมาณ มันขึ้นอยู่ กับม
ถึงกี่โมงอะคะ หกเจ็ดโมงถึงหกโมงเย็นจ้ะ อืมเจ็ด
โมงเช้าถึงหกโมงเย็นวันหนึ่งแปดร้อยกว่าลูก โอ้โห
ช่วงนี้นะคะเพราะงานเยอะ ถ้าปกติก็ห้าโมงเย็น ใช่ค่ะ งั้น ช่วงนี้งานเยอะห้าโมงเย็น โอ้ เก่งมาก
แต่ไม่ใช่แค่นี้นะคะ ป้าเนาเรายังมีโรงด้านหลังที่เราทำผลิตภัณฑ์ มะพร้าวแปรรูป ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูอีกที่หนึ่งในโรงงานหนึ่ง
ก่อนไปเราจะพูดพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ
และนี่ก็คือที่ที่สำหรับการแปรรูปมะพร้าวล่ะครับ
โอ้ยอย่าโยนแรงนักสิครับเขากลัวนะเนี่ยตกใจหมด
ย้ายที่ไปดูที่แปรรูปมะพร้าวกันเลยดีกว่าครับ
ว่าเขาเนี่ยทำกันยังไง แล้วแปรรูปออกมาเนี่ยจะเป็นอะไร
โอ้ มันจะเหมือนแปลบอลหรือเปล่านะ โอ้ยคนละแปลแล้ว
เนื่องจากโรงงานที่นี่นี่เป็นโรงงานต้นแบบปลอดสารพิษนะครับ
ซึ่งก็แน่นอนละครับ ต้องปลอดความสกปรกด้วย
ป้าเนาและป้าป้าเนี่ยก็เลยต้องสวมชุดหมวกแล้วก็หน้ากากเพื่อความสะอาดแหละครับ

ออกมาเป็นลูกขาวๆน่าทานเนี่ยเขาเรียกว่า cocoa snowball ล่ะครับ
และนี่แหละครับเรียกว่าเป็นการคิดค้นแบบใหม่ๆ
ให้มะพร้าวเนี่ยทานง่ายขึ้น ไม่ต้องมานั่งงัดนั่งแงะนั่งแกะกันให้ช้อนงออีกต่อไป

ว่าแต่นอกจากเจ้าสโนว์บอลแล้วเนี่ย ยังทำมะพร้าวแปรรูปอื่นๆด้วย
ไหมล่ะครับ นอกจากโคโค่สโนบอลเนี่ย
โครโคโนัทซอฟต์ไอศกรีมค่ะ

ทำมาจากไอศครีมมะพร้าวน้ำหอม

โอ้โห มีไอศกรีมอีกนะคะ
ก่อนไปเราจะพูดพร้อมๆกันอีกแล้วนะหนึ่งสองสาม
ฟันอะไรอย่างนี้นะคะบางที คือโจทย์เนี่ยมาจากลูกค้า
ต่างชาติ โอ้อยู่ ไปช่วยคิดหน่อยเพราะว่าต่างชาติเนี่ยนิยมดื่มน้ำมะพร้าว แต่ว่าอ๋อ อ๋อฮะ
วางไปบนผลแล้วก็ ใช้ค้อนก็ได้ สัก กระเบือ สักกระเบือก็ได้ในครัว ทุบทุบทุบอย่างนี้ สี่ทีนะคะ สาม ทีก็ได้ อ่า แล้วก็ลิอืม ตอกเลยได้ไหมคะ ตุ้มลงไปเลยเลย อือฮึ อ่าอ่าเอาเอาลองนี้ดีกว่า อ่าอ่าทำ
ไหมคะ เลยนี่นะคะอะวางไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ตอก ตอกไป บนสันนี่เลย นะคะ มันก็จะมี ค่ะ ตึ้ม หนึ่ง ค่ะ

ชนกันนะคะ แล้วก็รอืยที่สามจริงๆสามรอยนี่อยู่หมัดละแต่ถ้าจะสี่ก็ก็ได้แล้วก็ ยกขึ้นมา อ มโอ้
แล้วก็อันนี้ก็อ๋อผัดได้ครับมุ้งน้ำทั้งเนื้อ

อันนี้จดอนุสิทธิบัตรไว้เรียบร้อยแล้ว

อะไรก็ทุกอย่างก็แบบว่า มะพร้าวหมดเล
โจทย์ของเราคืออะไรคะโจทย์ของเราคือมะพร้าวน้ำหอม
ที่เราต้องการเพิ่มมูลค่าให้กับ มะพร้าวของเกษตรกร เนาะอ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยตัวเอ่อผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ย
อันนี้เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจมากเลยค่ะ
อันนี้ก็ทำเองเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ
กดง่ายค่ะ อ๋อ เครื่องมันก็เดินเลย
ซึ่งตอนนี้ตัวนี้เนี่ยเราใช้น้ำมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวถึง เอ่อ อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์เลย น้ำกับเนื้อเลยค่ะ
คอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ แคลอรี่ต่ำด้วย
ในร้อยกรัมเนี่ยแค่แปดสิบแคลเองนะคะ
ป้าเนา ลองชิมเลย ค่ะ โอ้ย นี่ ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
นี่คือป้านิ่มบอกว่าคอเลสเตอรอลน้อยที่สุดเลย
คอเลสเตอรอลศูนย์ค่ะ ไม่มี คอเลสเตอรอล ค่ะ โอ้ยไม่มี เลย
แคลอรี่ต่ำค่ะ ในร้อยกรัมเนี่ยนะคะ เอ่อของเราเนี่ยแปดสิบแคลอรี่ เหรอคะโอ้โห
ก็จะเอ่อสองสามร้อยแคลอรี่ โอ้โหอันนี้คือศูนย์เลย
ที่ให้ทานอย่างอื่นได้อีกเยอะค่ะป้า เนาอ่าฮะ ตายแล้ว อะ ไม่มี นม ไม่มี กะทิ
เป็นอะไรที่แบบอยากกดเอง เพราะจะกดเองแล้วลอง
ชิมดู สิคะยัง ป้านาลองชิม ดูสิคะ เยอะ ๆค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานว่าป้าเนาจะกดเองให้ฟูเลย
ผมว่าเราหยุดการกดไอติมของป้าเนาไว้เท่านี้ดีกว่านะครับ อื้อหือดูท่าเนี่ยไม่น่าจะรอด
เอาเป็นว่าไปพักกันสักแป๊บเดียว เดี๋ยวกลับมากดกันต่อ โอ้ย เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อดีกว่าครับ
อยากจะถามว่าคำว่ามนุษย์ป้าเนี่ยความคิดของป้าจี๊ดคิดว่าเป็นยังไงคะ?
อายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะ สมองแล้วก็ แรงใจต่างๆเนี่ยมันมันไม่มีอายุอะนะ คะ ค่ะ ค่ะ อืม
อันดับแรกก็คือว่าคือต้องทำให้ชีวิตมันมันสดใสมันมีชีวิตชีวาอยู่ เสมอเนาะ อา ค่ะ ๆ
แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นหลังได้นะ ไม่มากก็น้อยล่ะ ค่ะ